คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าข่าวนี้ขอแบบว่าเสียงนิ่ม

ยังไงคะไม่ใช่อะไรพูดถึงลูกทุ่งกันมาเยอะแล้ว

จะบอกว่าฟังทุกยุคทุกสมัยไม่มีเชย

คือเมื่อวานนี้ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่เลย

เป็นการรวมเพลงอมตะของครูชาลีอินทรวิจิตรนะคะ

เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
มันยังอยู่ในใจของใครหลายคนเพลงนี้คุณผู้ชมค่ะ
เชื่อว่าเพลงนี้นะคะบอกเลยว่า
บอกถึงความเป็นลูกกรุงได้อย่างแน่นอนจริง
พิเศษสุดค่ะที่ได้ฟังเพลงนี้จากเจ้าของผลงานเพลงนะคะ
ตอนนี้ค่ะคุณอาชรินนั้นอายุก็เกือบเก้าสิบแล้ว

จับไมค์นี่ยังกับวัยรุ่นเลยคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากนี้ค่ะภายในนะคะก็ยังมีนักร้องดัง

คุณอลิสโกเดนซองค่ะก็มาร่วมงานด้วยแล้วก็
ถ่ายทอดบทเพลงของคุณครูชาลีผ่านผลงานนี้ค่ะ ทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผลงานนี้เป็นผลงานที่คนรักเพลงลูกกรุงต้องมี
เพราะเป็นผลงานเพลงที่มีคุณภาพจริงๆค่ะประทับใจครับ สวยงามครับเพลงของพวกเราเนี่ย ร้องเพลงอัลบั้มนี้ค่ะค่ะ
นี่ไงนะคะผ่านไปกี่ปีกี่ยุค สมัยก็ ยังคิดถึง ประชาชน ที่เขายัง ฟังเพลงเราอยู่เสมออะไรจะเกิดขึ้นต้องทิ้ง ไปให้หมด

ก็ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนะคะได้สัมภาษณ์เหมือนกัน
หลังจากตอนนี้พี่แกก็เบนเข็มนะคะ
ไปรับราชการเป็นนายกอบจจังหวัดสมุทรประการ
บทบาทใหม่ที่ได้รับเนี่ยเป็นงานที่ท้าทายนะคะ
ส่วนประเด็นดราม่าคุณผู้ชมแล้วก็กระแสที่ถูกตำหนิผ่านสื่อโซเชียลนะคะ
พี่ตู่ก็เลือกนำคำตำหนิมาปรับปรุงก็แล้วกัน
อะไรที่มันติเพื่อก่อก็เลือกอันนั้นมาละกัน
พร้อมยืนยันนะคะยังไงยังไงก็ไม่ทิ้งวงการบันเทิงค่ะ
ขอยึดงานราชการเป็นหลักก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
งานเมนหลักต้องอยู่ในการทำงานของราชการค่ะ
ถามว่าครึ่งชีวิตเนี่ยก็เป็นนันทิดาแก้วบัวสายที่คือให้ความสุขทางด้านเสียงเพลงตลอดนะคะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ
เวลาที่เรามาทำงานนะคะที่เป็นในหน่วยของงานข้าราชการตรงนี้นะคะก็ยัง
ก็ยังเหมือนกับว่ายังมีความคุ้นเคยที่เวลาเจอเจอเจอพี่น้อง
เวลาเราไปลงพื้นที่หรือเราไปงานต่าง
ก็ได้ร้องเพลงอีกเช่นเดียวกัน
มันเป็นเรื่องปกตินะตอนที่พี่เป็นศิลปินเอง
ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โดนนะเออมันก็มี
แต่เพียงแต่ว่าเราปิดหูปิดตาดีกว่าไหม
แล้วก็ฟังรับฟังสิ่งไหนที่เราก็เอามาปรับตัวเองสิ
ถ้าเรารักตัวเราเองเท่านั้นเองพี่ใช้ใช้คำนี้มาตลอด

พี่เป็นคนที่เราเราทำงานจ้ะทำงานจ้ะ
และใช้สิ่งที่ผลงานบางอย่างในการทำงาน

ทำวันนี้อาจจะไปอีกสี่ปีข้างหน้าตอนพี่หมดสมัยเทอมพี่ก็ได้ อ๋อนะคะพี่ตู่ขาถึงเปลี่ยนบทบาทจากนักร้องนะ
มาเป็นนักการเมืองมาเป็นเล่นการเมืองแต่ว่าความตั้งใจในทุกหน้าที่ของพี่ตู่ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ